พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประทับรถยนต์พระที่นั่งไปวังสระปทุม
หม่อมเจ้านักขัดมงคลทรงพาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ทรงลงพระปรมาภิไธยในสมุดทะเบียนสมรส
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ลงชื่อในสมุดทะเบียนสมรส
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ศักดิ์ศรีสองพระองค์ลงพระนามในสมุดทะเบียนสมรส
จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินออกห้องพิธี
เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปทรงรับพระราชทานน้ำสัง พร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรจากสมเด็จพระธรรมวสาอายิกาเจ้า
ถวายดอกไม้ธูปเทียนแด่สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า
จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินประทับห้องรับแขก
อารักษ์อ่านประกาศสถาปนาฐานันดรศักดิ์
ทรงสวมสายสร้อยตราจักรีแด่สมเด็จพระราชินี
พระราชทานหีบตราแด่สมเด็จพระราชินี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานของชำร่วย
แก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่

แล้วเสด็จพระอาทิตย์ดำเนินครับ
เวลา๑๕นาฬิกา๓๐นาทีสันเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสันเด็จพระอาทินีสันเด็จพระอาทิตย์ดำเนินออกจากศูนย์กิจรัฐดามายังพระที่นั่งไพรศาลทักษิณในพระบรมหาราชวัง

ดำเนินมายังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย
นายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลถวายพระพร
แล้วทรงมีพระราชดำรัสตอบ

ถ้าเจ้าจะยกหัวบัุตร

สิบสาม เวลา สิบนาฬิกาเจ้าพนักงานอารักษ์เชิญพานพระสุพรรณบัตร
พร้อมด้วยดวงพระบรมราชสมภพ พระราชลัญจกรประจำรัชกาล
ออกจากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
มาขึ้นพระราชยานที่หน้าประตู และเข้าขบวนแห่พระสุพรรณบัตร
เพื่อนำไปประดิษฐานณพระราชพิธีมณฑลพระที่นั่งไพศาลทักษิณ
หายละมูเรน

เวลา สิบแปดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่ง มายังพระบรมมหาราชวัง
พระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนชนวน พระราชทานพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์
เพื่อทรงนำไปจุดเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธมณีรัตน์มหาปฏิมากร
ทรงจุดเทียนเข้าพระองค์ พระมหามงคล และเทียนเครื่องนมัสการ

แล้วทรงนมัสการ
เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
พระราชดำเนินขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณ
ทราบที่นั่งไพรศาลพักศิลป์
สวัสดีครับ
แล้วสำเร็จตะสารพลาดเทาวายเสียง

สมเด็จพระสังฆราชทรงนำเทียนชนวนไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย

แล้วจุดเทียนชนวนให้มหาดเล็ก เชิญไปบูชาพระเศวตฉัตรห้าแห่งและสถานที่สำคัญอีกสิบสามแห่งด้วย
ในขณะจุดเทียนชัยพระสงฆ์จำนวน สี่สิบห้า รูปเจริญชัยมงคลคาถา

ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้า
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินมายังพระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัย ทรงจุดธูปเทียน
ถวายนมัสการพระศรีรัตนตรัยแล้ว เสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณ
ทวารเทวราชมเหสวน ชาวพนักงานประโคมสังแตรและดุริยางค์ประทับพระราชอาสน์เจ้าพนักงานสังฆกาลีมี
มนต์สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ สมเด็จพระมหาวี
รวงศ์สมเด็จพระพุทธจารย์ และสมเด็จพระวรรณรัตน์ขึ้นประทับและนั่งอาสนะ ทรงจุดธูปเทียน
รื่องนมัสการพระศรีรัตนตรัยเจ้าพนักงานสังฆกาลีอาราธนาศีล สมเด็จพระสังฆราชถวายศีลทรงศีล
พราหมณ์สมจิตรังสิพรามนกุลเชิญพระคเนศซ้ายหม่อมเจ้าพร้อมรัตดาวันเชิญพระชัยวรรณวะโลหะขวา
นายปุ๋ยวัชโรไทยภูษามาลาแขวงบันเดาะทราย
นายประจบวัชโลไทยภูษามาลาแขวงมันดอกขวา
นายสิทธิพรวัชโรไทยภูษามาลาแขวงวันดอกทราย
นายเอิบแขกขจางภูษามาลา แขวงบันเดาะ ขวา
พราหมณ์ไพศาลเสตพราหมณ์เป่าสังอุตลาวัดซ้าย
พราหมณ์ละเอียดรัตนพราหมณ์เป่าสังอุตราวัดขวา
พราหมณ์ย้อยโกมลเวทิน เป่าสังอุตราวัดซ้าย
พราหมณ์ขาบนาคเวทิน เป่าสังอุตราวัดขวา
พราหมณ์สมศักดิ์รังสิพรามนกุล เป่าสังทักษิณาวัดซ้าย
พราหมณ์สมพันธ์นาคเวทิน เป่าสังทักษิณาวัดขวา
พราหมณ์นาคโกมลเวทินโปรยข้าวตอกดอกไม้ซ้าย
พราหมณ์ละไมรัตนพราหมณ์โรยข้าวตอกดอกไม้ขวา
พระพระเจ้าหก
ทรงจุดธูปเงินเทียนทองสังเวยเทวดากลางหาว
แล้วเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับบนดบพระกยาสนาน ประทับเหนืออุทุมพรราชอาสน์
ทรงวักน้ำในพระครอบของพระพักตร์
ทรงแปรพระพักตร์สู่ทิศบูรพาสงฆ์โมรุธาภิเษกพระยาโหราธิบดีลั่นคล้องชัย
พราหมณ์เป่าสัง พนักงานแขวงบันเดาะไขสหัสธาราอันเจือด้วยน้ำประจำมหานาทีในมัธยมประเทศ
คือแม่น้ำคงคา แม่น้ำยามุนา แม่น้ำสรภู แม่น้ำอจิรารวดี แม่น้ำมหิ และแม่น้ำเบญจคงคา
ในแม่น้ำสำคัญทั้งห้าในราชอาณาจักรไทย คือแม่น้ำบางปะกงที่บึงพระอาจารย์ นครนายก
แม่น้ำสักที่ตำบลท่าราบสระบุรี แม่น้ำเจ้าพระยาที่บางแก้ว อ่างทอง
แม่น้ำราชบุรีที่ตำบลดาวดึงสมุทรสงครามแม่น้ำเพชรบุรีที่ตำบลท่าชัยเพชรบุรี
และน้ำสี่สระในราชอาณาจักรไทย คือสระแก้วสระคาสระยมนาและสระเกต
แขวงจังหวัดสุพรรณบุรี อันเป็นน้ำที่เคยแต่งตั้งเป็นน้ำสงฆ์พระมุรธาภิเษก
สมเด็จพระมหากษัตราธิราชเป็นราชประเพณีมาแต่โบราณกาล
และดุริยางค์ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ
แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ทหารปืนใหญ่ยิงปืนมหาเลิกมหาชัย มหาจักรและมหาปราบยุค ยี่สิบเอ็ด นัด
สมเด็จพระสังฆราชถวายพระครอบพระกลิ่งและพระครอบยันตรนพคุณ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทรถวายพระเต้าเบญจคับรัชกาลที่ห้า
พระยาโหราธิบดีถวายพระเต้านพเคราะห์ พระราชครูวามเทพมุนีถวายพระมหาสังห้าสังสามและสังสำริด

หม่อมราชวงศ์เทวาธิราช ปมาลากุล สมุหราชพิธี ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
พระเต้าเบญจคับ พันตรีควงอภัยวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนทูล
เกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกเป็นทิศแรก ทรงผันพระองค์โดยทักษิณาวัตรแปรพระพักตร์สู่ทิศ
อาคเนย์ พระยาอุดมพงษ์เพ็ญสวัสดิ์สมาชิกวุฒิสภาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกเป็นทิศที่สอง
ทรงผันพระองค์แปรพระพักตร์สู่ทิศทักษิณนายกเสียง
เหมะภูติ สมาชิกสภาผู้แทนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกเป็นทิศ
ที่สามทรงผันพระองค์แปรพระพักตร์สู่ทิศหรดี พลโทพระยาศรีสรราชภักดี
สมาชิกวุฒิสภาถวายน้ำอภิเษกเป็นทิศที่สี่ทรงผันพระองค์แปรพระพักตร์สู่ทิศ
จิม พญาอัชราชทรงศิริสมาชิกวุฒิสภาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกเป็นที่
ที่ห้าทรงผันพระองค์แปรพระพักตร์สู่ทิศพายัพ พลโทพญาวิชิตวงศ์วุฒิไกรสมาชิกวุฒิส
จากนั้นเวลา๑๑นาฬิกาเศรษฐ์พระธินั่งไพรศาลพักศิลป์
นายเกษมบุญยศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกเป็นที่
เจ็ดทรงผันพระองค์แปรพระพักตร์สู่ทิศอีสานหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชสมาชิกสภาผู้
แทนราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกเป็นทิศที่แปดทรงผันพระองค์แปรพระพักตร์สู่
กลาง เทศประธานสภาผู้แทนราษฎรกราบบังคมทูลเป็นภาษาไทยแล้วทูลเกล้าถวายน้ำอภิเษก เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรประธานวุฒิสภากราบบังคมทูลเป็น
ภาษามคตแล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกสำหรับส่วน
กลาง นายเพียรราชธรรมนิเทศประธานสภาผู้แทนราษฎร
กราบบังคมทูลเป็นภาษาไทย แล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษก
เป็นส่วนกลาง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินสู่พระที่นั่งภัทรบิฐโดยกระบวน
ด็จพระราชดำเนินประทับพระที่นั่งภัทรบิฐ
ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรแปรพระพักตร์สู่ทิศบุร
จากนั้นเวลา๑๑นาฬิกาเศรษฐ์พระธินั่งไพรศาลพักศิลป์
ลาสเป็นภาษาตันตระ จบแล้วกราบบังคมทูลถวายเครื่องราชกกุธภัณฑ์
และเครื่องบรมราชาภรณ์เครื่องประดับพระอิสริยยศ ด้วยภาษามคธ จากนั้นพระครูวามเทพมุนีทูล
กล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรพระสังวานพราหมณ์ทุรัม
พระสังวานนพรัตน์ราชวราภรณ์พระสังวานพระนพพระมหาพิ
ชัยมงกุฎพระแสงขันชัยศรีพานพระกรชัยพฤกษ์พระแท้
ในท่ามกลางคณะสงฆ์
มันมันมันมันมัน
มันมันมันมันมันมัน
มันมันมันมันมัน
มันมันมันมัน
มันมันมันมัน
มันมันมันมัน
มันมันมันมัน
มันมันมันมัน

ละสองแปดสิบ

เสด็จพระราชดำเนินออกพระที่นั่งพระอมรินทราวินิจฉัย
ในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินออกมหาสมาคมนี้
เจ้าพนักงานได้เทียบม้าต้น ช้างต้น
พระที่นั่งราเชนทยาน

ที่ท่าราชวรดิตพร้อมกัน
กับพระอำราชเชนทะยาน
โปรดติดตามตอนต่อไป
เสด็จพระราชดำเนินประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนาสิงหาสน์บนพระราชบัลลังก์ทรงพระมหาพิชัยมงกุฎ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามของข้าราชการฝ่ายทหารและพลเรือน เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรประธานสภา รัฐสภากราบบังคมทูล
ถวายพระพรชัยมงคลในนามของประชาชน

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตอบ
ป พระแสงจักร พระแสงตีศูนย์ พระแสงห่อเพชรรัตน์ พระแสงดาบเฉลย
พระแสงธนู พระแสงดาบโล่ พระแสงปืนข้ามแม่น้ำสะโตง
โหระทึกและดุริยางค์กองทหารถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบาร

พระสงฆ์ในพระอารามทั่วราชอาณาจักร

พระราชครูวามเทพมุนีกล่าวบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาษามคธ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการว่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
พระราชครูวัดมุนีรับพระบรมราชโองการเป็นภาษามคธ
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าข้าพระพุทธเจ้าขอรับพระบรมราชโองการสุรสิงหนาท
ประกอบธรรมมิกราชวาจาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทรงหลั่งทักษิณาทกแล้วทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน
จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองราชอาณาจักรโดยทศพิธราชธรรมจริยา
แล้วทรงเครื่องพระมหาพิชัยมงกุฎทรงถอดธรรมรงค์รัตนวราวุธทรงถอดธรรมรงค์วิเชียรจินดา
แล้วทรงโปรยดอกพิกุลเงิน พิกุล ทอง พระราชทานแด่ พราหมณ์ ทรง โปรย ดอกมะพิกุลเงินพิกุลทองพระราชทานแด่พราหมณ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี
เครื่องราชูปโภคแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทร
กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามของพระบรมวงศานุวงศ์
จบแล้วทรงมีพระราชดำรัสตอบ
แล้วทรงโปรยดอกพิกุลเงินพิกุลทองพระราชทานแด่พระบรมวงศานุวงศ์

ราม แล้วเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับพระที่นั่งราชยานพุทธานทอง
พื่อประกาศพระองค์เป็นอัครสาสโนปถัมภก
จบแล้วตรงโปรดอกพี่กุญทองท่านราชธานแด่พระบรมวงศานุวงศ์
จบแล้วตรงโปรดอกพี่กุญทองท่านราชธานแด่พระบรมวงศานุวงศ์
จบแล้วตรงโปรดอกพี่กุญทองท่านราชธานแด่พระบรมวงศานุวงศ์
จบแล้วตรงโปรดอกพี่กุญทองท่านราชธานแด่พระบรมวงศานุวงศ์
เวลาสิบหกนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนราบใหญ่ไปวัดพระศรีรักษณะศาสตราราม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

จากวัดพระศรีรัตนศาสดารามเลี้ยวซ้ายไปตามถนนจักรีจรัญเข้าประตูพิมานชัยศรีเลี้ยวขวาไปตามถนนอมรวิถีที่พระราชยานณเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท เสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
เพื่อสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชบูรพากาลี
โปรดติดตามตอนต่อไป